เมื่อวานนี้นะฮะเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้น
เพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับโอ้โหเขาบอกว่ามันมีเสียงระเบิดก่อน
จากนั้นนะคุณไฟมันลุกไล่ตามกำแพงหมดเลย
มันไหม้มาตามสายไฟ
และสถานที่ที่ไหม้มีแต่วัสดุที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลย

โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่โรงงานผลิตโฟมในจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
เกิดขึ้นช่วงเวลาเกือบห้าทุ่มของเมื่อคืนนี้แล้วนะครับที่โกดังแห่งนี้นะฮะ
ซึ่งภายในโกดังภายในโรงงานเป็นโรงงานที่ผลิตสินค้าเกี่ยวกับโฟม
คุณดูฮะมันก็เลยมีวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี

นี่จากมุมบนถ่ายจากโดรนปรากฏว่าโหเห็นทั้งแสงเพลิง
ควันกระจายเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยนะครับ
โรงงานแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่หกถนนตัดเชือก
ขออภัยถนนต้นเชือกไซน้อย
ที่ตำบลหนองพราวงายนะฮะอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ
เป็นโรงงานขนาดใหญ่พื้นที่กว่าสิบไร่
เจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงมากกว่า สามสิบ คันนะครับ
เนื่องจากบริเวณข้างเคียงโรงงานไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติ
ไม่มีคูน้ำอยู่เลยต้องใช้รถดับเพลิงเท่านั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่เร่งช่วยกันควบคุมเพลิง
ผ่านไปเวลาประมาณสองชั่วโมง
ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้เกือบตีหนึ่งแล้วนะคุณนะ
อีกทั้งหลังคาของโกดังเริ่มยุบตัวลงมาทั้งหมดนะฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องยุติการดับเพลิงชั่วคราว
เพราะเกรงว่าโรงงานอาจจะซุดตัวถล่มลงมาเป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ได้นะครับ
ก่อนที่จะมีการเริ่มปฏิบัติการกันใหม่อีกครั้ง
โดยใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงเพลิงจึงสงบคุณ
เสร็จสับแล้วนะคุณนะตีสี่ตีห้านะฮะเพลิงถึงสงบนะครับ
ทีนี้นายสุวัสดิ์แสงอิ่มอายุ ห้าสิบแปด ปีซึ่งเป็นรปภโรงงาน

บอกว่าขณะเกิดเหตุกำลังเข้าเวรอยู่ที่ป้อมยามภายในโรงงาน
ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้น สองถึงสาม นัด
เขาบอกว่าตุ้มตุ้มเสียงดังเลยนะครับ

พบลูกไฟเนี่ยอย่างที่บอกไปเขาบอกโอ้โห
ไฟมันลุกไล่ตามกำแพงไหม้สายไฟเป็นพลึบเลย
เป็นลูกไฟมาเลยลามตามข้างกำแพงเนี่ยนะฮะ

จากนั้นพนักงานซึ่งกำลังทำงานกันอยู่ภายในโรงงาน

เสียงระเบิดมันดังขนาดไหนอะคะ ดังกี่ครั้งก่อนที่จะสองถึงสามครั้ง อู้ดังมาก ประมาณสองถึงสามครั้ง พอสักพักหนึ่งไหว

ข้างสายไฟตรงเนี้ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะมันวิ่งตามสายไฟมาน่ะ

ไฟมันวิ่งตามเลยนะฮะเขาบอกเขาวิ่งหนีนะ
วิ่งหนีมาข้างกำแพงแต่ไฟมันพลึบมาเลยนะฮะ

เปิดเผยนะครับว่าในจุดที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ย

ก็จะเป็นม้วนฉนวนกันความร้อน
แล้วก็พลาสติกกันกระแทกจำนวนมากครับ

ในขณะเกิดเหตุมีคนงาน
ทำงานอยู่ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบคนนะคุณนะ

ส่วนผู้บาดเจ็บหนึ่งคนทราบว่าก็คือนายชิดในอูอายุ ยี่สิบห้า ปีสัญชาติเมียนมานะครับ
ถูกไฟไหม้ที่แขนและขาส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
แล้วก็ยังมีแมวไทยอีกห้าตัวอยู่บนชั้นสองที่เลี้ยงไว้ในกรง
แน่นอนแมวตายในเปลวเพลิงทั้งหมด
ความคืบหน้าล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ที่เกิดเหตุในช่วงเช้าวันนี้นะฮะ
พบว่าโรงงานได้ฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้ตลอดเวลานะครับ
เนื่องจากไฟยังดับไม่สนิท
โดยที่ไม่ให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านในเลย
เพราะกลัวเรื่องของความไม่ปลอดภัยด้วยคุณ
หลังคามันซุดลงมากลัวถล่มนะฮะกลายเป็นพื้นที่อันตรายแล้วนะครับ
ด้านของเจ้าของร้านรถยนต์ที่อยู่ติดกับโกดังที่เกิดเหตุนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเมื่อคืนนอนอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดดังขึ้น สองถึงสาม ครั้ง

พบไฟกำลังลุกไหม้มาจากทางด้านหลังของออฟฟิศอย่างรวดเร็วนะฮะ
แล้วก็สะเก็ดไฟบางส่วนปลิวข้ามหลังคาของโกดังแห่งนี้
ลงมาในพงหญ้านะฮะทำให้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาอีกนะครับ
พงหญ้าตรงนี้มันอยู่ข้างบ้านของเขา

กลัวว่าไฟมันจะลุกลามมาไหม้บ้านเขาด้วยนะฮะ
พี่เขาก็กลัวไฟมันลุกลามนะครับเพราะว่าร้านของเขาเนี่ย

มันเป็นเชื้อเพลิงได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะครับ
เหตุการณ์นี้ภูมิกับการสพไซน้อยนะครับ
บอกว่าในเบื้องต้นยังไม่ได้แจ้งข้อหาใครนะครับ
ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจร

แล้วก็จะนำตัวผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ไปสอบปากคำเพิ่มเติมครับ
ส่วนค่าเสียหายคาดว่าไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านบาท

เพราะว่าตรงนี้ต้องเป็นจุดอันตรายไว้ก่อน
ปิดกั้นโกดังปิดกั้นโรงงานไว้ก่อนนะฮะ